พระนครศรีอายุทยานะครับสองสามีภรรยาคู่หนึ่งก็ขับรถกระบะไปเสียหลักตกข้างทาง
ตัวสองสามีภรรยาเนี่ยกระเด็นออกมาจากนอกตัวรถ
แล้วก็มีคนเข้าไปช่วยแล้วก็บันทึกภาพเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้ด้วยนะครับ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่เนี่ยฮะกำลังเข้าไปช่วย
เขาก็เลยถ่ายคลิปเนี่ยฮะเขาก็บรรยายไปเนี่ยไปเจออะไรบ้าง
รถกระบะตะแคงแบบนี้นะฮะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่กลุ่มพลเมืองดีเข้าไปช่วยเหลือสองสามีภรรยา
รถมันตะแคงแบบนี้ครับประสบอุบัติเหตุเออเนี่ยดูดิ
คือพยายามที่จะเอารถลงมากลับลงมาเพราะมันตะแคงอยู่นะครับ
ก็คือเป็นรถกระบะพลิกคว่ำอยู่ข้างทางบริเวณถนนสายเอเชีย
ขาออกในตำบลขยายอำเภอบางประหันจังหวัดพระนครศรีอายุทยานะครับ
ภรรยาเนี่ยนะฮะภรรยาของคนขับเนี่ยถูกกระบาดทับร่างอยู่
หมดสติไปบาดเจ็บสาหัสอืม
เหตุผลที่ต้องช่วยกันเอากระบะลงมาคือมันทับร่างของผู้หญิงอยู่
ค่ะนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยกระเด็นออกจากรถไป
ทีนี้คนขับผู้ชายบาดเจ็บที่ขามีแผลทั่วร่างกาย
แต่ยังคงมีสติดีพร้อมร้องขอความช่วยเหลือจากกลุ่มพลเมืองดีเข้าไปช่วย
พร้อมกับถามหาว่าภรรยาเขาอยู่ไหนเห็นภรรยาเขาไหมยังถามอยู่
โดยกลุ่มพลเมืองดีบอกกลับไปว่าอย่าขยับนะเดี๋ยวรอคนมาช่วย
ก่อนที่เขาจะเล่าว่าเขาขับกระบะมากับภรรยา
จะไปฟอกไตที่โรงพยาบาลที่จังหวัดลบบุรีแต่กลับมาประสบอุบัติเหตุซะก่อนนะครับ
ขึ้นไปช่วยเองจะจะไปดูภรรยาอยู่ไหนยังไง คนมาช่วยเลยต้องบอกโอ้ยพี่ไม่ได้หยุดเลย
เป็นอะไรบ้าง ถ้าขยับหรือว่าพวกเขาเนี่ยดึงใช่ ค่ะ
มาเดี๋ยวเป็นหนักกว่าเดิมนะครับจากนั้นเนี่ยกลุ่มพลเมืองดีก็เลย
โทรศัพท์ไปแจ้งกู้ชีพของโรงพยาบาลพระสังฆราชแล้วก็เจ้าหน้าที่อาสาสมัครของสมาคม
ยุธยามรวมใจกู้ภัยอายุทยาเข้าไปประถมพยาบาลนะฮะก็รีบปั๊มหัวใจ
ภรรยาของคนขับก่อนที่นำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไปนะครับ หลังเกิดเหตุตำรวจภูธรบางปะหันเข้าไปตรวจสอบพบว่าเป็นกระบะนิสสันสีขาวตกลงอยู่ข้างทาง
สภาพก็พังทั้งคันห่างไปประมาณสามเมตรนะฮะอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ย
ผู้ชายก็คือนายวิชัยบุญมาอายุสามสิบเก้าปีขาหักทั้งสองข้างเหตุผลที่ขยับไม่ได้คือขาหักทั้งสองข้าง
นายวิชัยเขาบอกแบบนี้เขาเนี่ยขับรถมากับภรรยาก็คือนางสาวอรวรรณหงสุวรรณอายุสามสิบสี่ปี
ภรรยาเนี่ยป่วยเป็นโรคไต ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถพาภรรยาไปฟอกไตที่โรงพยาบาลจังหวัดลพบุรี
พอไปถึงจุดเกิดเหตุขับแซงรถคันหน้า
พอแซงเนี่ยมันเสียหลักพุ่งไปชนกับแบรีเออร์กลางถนนไม่พ้นก่อนที่จะหมุนแล้วก็พลิกตลบคว่ำหลายรอบ
รถก็ไปตกอยู่ข้างทางหงายแบบนั้นนะครับนะฮะเบื้องต้นตำรวจคาดว่าคนขับเนี่ยจะขับมาด้วยความเร็ว
เมื่อถึงจังหวัดต้องแซงทำให้รถนั้นเสียหลักไปชนกับแบรีเออร์กลางถนนจนทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าว
ก็จะมีการสอบสวนผู้ที่บาดเจ็บอีกครั้งหนึ่งเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ